ไปดูเรื่องราวของการจับงูบ้างดีกว่า
ซึ่งต้องบอกว่าการจับงูครั้งนี้ทั้งน่ากลัวทั้งหวาดเสียวเลยค่ะ

ไอ้บ่วงคล้องมันจะรัดคองูไง

ให้อยู่ในท่าทีที่งูสบายที่สุด
งูมันกัดแล้วนะเห็นไหม

ก็เลยเอามือจับงูออก

ถุง ถูกต้องแต่ว่าไม่ค่ะคุณตำรวจนายนี้
ก็ต้องใช้วิธีการที่เตรียมมา

คล้องคองูเหมือนที่เราเคยเห็น

ที่จะให้บ่วงอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม

ที่มันจะไม่ตายเพียงแค่ว่ามันจะสงบลง
นี่ดูสิคะความพยายาม

ขั้นตอนวิธีการที่คุณตำรวจเขาได้

คุณจะมาข้ามขั้นตอนไม่ได้

เอาบ่วงคล้องคองู

งูมันโดนจับไปเนี่ยมันไปฟ้องร้องทีหลังได้นะ
ว่าตำรวจทำผิดกฎ ที่สอนมา คุณอบรมมาได้ไงแบบนี้ ใช่ ใช่ ใช่ งูฟ้องใครล่ะเนี่ย
แล้วคุณก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยโดยที่ไม่คล้องคอมันก่อน

ก็เลยจะต้องทำตามระเบียบขั้นตอนหนึ่ง
โอ้โชคดีที่งูไม่กัดไปกว่านี้
คุณตำรวจคุณทำถูกแล้วผมสนับสนุนคุณครับ
แต่ว่ามันเอาจริงนะคุณผู้ชม

คือถ้าถึงขั้น นี้ก็ ใส่กระสอบไป เถอะ อันตรายค่ะ

จะเป็นการแบบว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติเกินกว่าเหตุ ไม่ได้คือ

กู้ภัยที่เขาชำนาญนะคะแต่กรณีเข้าใจว่าคุณ
ตำรวจเองก็พยายามแหละนะคะ แล้วงูจะหัวใจวายไหมเนี่ย คอไป ไม่ตายไม่ตายงูตัวนี้ไม่ตาย รอดถือว่ารอดไป